หน้าอีกคดีหนึ่งครับคดีที่จ่าแอน
จ่าเอ็มเป็นทหารพรานหึงเมีย
ถึงเมียแล้วปืนจ่อหัวเมียหนึ่งศพ

แล้วก็มีลูกสาวนะฮะ
เป็นลูกสาวของภรรยา

ล่าสุดครับจ่าแอนมอบตัวแล้วสารภาพว่า
ที่ทำก็เพราะหึงหวงนั่นแหละครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่

พีรพัฒน์อ่อนชาติหรือว่าจ่าแอนอายุ

ใช้ปืนพกจ่อยิงนางสาวจุธามาศ

เป็นภรรยาแล้วก็นางเรียม

ในบ้านพักที่สบาย้อยสงขลา

นางสาวสุนิสาสุดเสน

คนนี้เป็นเพื่อนของลูกสาวครูปลา
ถูกยิงได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งราย

ที่สี่สิบเจ็ดท่านผู้บังคับบัญชา

นะครับพาจ่าแอนมามอบตัว
ต่อที่โรงพักสบาย้อย

ท่านเป็นรองผู้กำกับการสอบสวน
ฏิบัติราชการแทนผู้กำกับการสพสบาย้อย

จ่าแอนให้การรับสารภาพว่าวันเกิดเหตุนะครับ

ผู้ตายนั่นแหละแล้วก็เพื่อนลูกสาวของผู้ตาย

ที่ติดตัวมายิงภรรยายิงแม่ยาย

แล้วก็ยิงเพื่อนลูกสาวของผู้ตาย

เรื่องต้นตำรวจแจ้งห้าข้อหาครับ

ครอบครองปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และห้ากันโชคทรัพย์ครับ

ยิงเมียเสียชีวิตกับแม่ยายครับ